คุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องของเกษตรกรนะครับทางด้านของกระทรวงเกษตรนั้น
มีการเริ่มคุมเข้มเรื่องของการนำเข้าสารเคมี
ที่มาทำเป็นสารกำจัดศัตรูพืชนะฮะก็ให้เหลือสักปีละหกตันนะให้เหลือปีละสามตันนะฮะ
นายกิจสดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ก็ออกมาพูดถึงความคืบหน้าแผนการลดใช้สารเคมีในประเทศไทย
ด้วยการออกกฎกระทรวงห้าฉบับจำกัดการใช้สารเคมี
วัตถุอันตรายในการทำการเกษตรในการกำจัดวัชพืช
แล้วก็แมลงศัตรูพืช สาม ชนิด ก็คือพาราควอตนะฮะไกลโฟเซตแล้วก็โครไพริฟอสนะฮะ
โดยจะมีการกำจัดการนำเข้าสารเคมีลดลงร้อยละห้าสิบจากเดิม
นำเข้า สี่ถึงหก ตันต่อปีก็เหลือสัก สองถึงสาม ตันต่อปีครับ
เช่นทางด้านของพาราคอตเนี่ยสองหมื่นตันไกรโฟเซสเนี่ยสี่จุดแปดหมื่นตัน
แล้วก็คอไฟริฟอสหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบตัน
ซึ่งก็จะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา
แล้วก็จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
หลังจากที่มีการประกาศ
นะครับนอกจากนี้ก็ยังใช้ได้ให้มีการสั่งการให้นายอันนันต์

ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการ
จำกัดการใช้สารเคมีสามชนิดนั้น
เร่งสำรวจปริมาณสารเคมีทั้งสามชนิด
ทั้งจากปริมาณผู้นำเข้าร้านจำหน่าย
ซึ่งต่อไปจะต้องแจ้งปริมาณสต๊อกสินค้าทุกสิบห้าวัน
และต้องระบุรายละเอียดทั้งปริมาณ
แหล่งที่มาเอาไปขายที่ไหนอย่างไรบ้าง
ระหว่างนี้ให้กรมวิชาการเกษตรร่วมกับภาควิชาการ
แล้วก็เอกชนศึกษาวิจัยหาวิธีการ
หรือสารอื่นจะไปทดแทนสารเคมีทั้งสามตัวนี้
ถ้าทำได้ตามที่กำหนดไว้ทั่วประเทศเลยเนี่ย
จะยกเลิกใช้สารเคมีทั้งหมดสามตัวนี้นะฮะ
ตั้งเป้าไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเลิกใช้ทั้งหมดเลยนะครับ
ถ้าเกิดทำได้ก็ดีแล้วก็ไปใช้ที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแทนนะครับ